คุณผู้ชมคะต้องระวังด้วงก้นกระดกคือมันมีพิษนะ

ใช่ค่ะคือเคยมีข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วก็เงียบหายไป
ตอนนี้มีข่าวกลับมาอีกครั้งแล้วก็มีเด็กผู้ชายเขาที่อวัยวะเพศ
เขาถูกกัดแล้วก็มีปัญหาคือปัสสาวะไม่ออก
แล้วตอนนี้เขาก็เลยเตือนว่าต้องระวังนะเวลาถูกสัตว์มีพิษกัดในลักษณะแบบนี้นะคะ
นายนรงพลละเอียดผู้ราชการจังหวัดชุมพรพร้อมคณะค่ะ
ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลสวีไปเยี่ยมเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปีนะคะ
เขาถูกพิษจากด้วงก้นกระดกที่อวัยวะเพศและที่อันทะเขาก็มีแผล

เมืองต้นคุณหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อรักษาตามอาการ

ผู้ราชการจังหวัดชุมพรเขาเลยสั่งเลยค่ะว่าตอนนี้ต้องระวังนะคะคุณผู้ชมมันมีการระ
ด้วงก้นกระดกต้องติดตามระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ

อำเภอเมือง อำเภอปะทิว อำเภอสวี ทุ่งตะโก หลังสวน
นางเดือนเพ็ญเขี้ยนบุญสาธารณสุขอำเภอสวีเขาเลยบอกว่า
ตอนนี้มันเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวคุณผู้ชม
้วงก้นกระดกก็จะมีจำนวนมากเป็นพิเศษ
ชาวบ้านหลายรายเขาถูกพิษกันแล้วแต่ว่าไม่รุนแรง
เป็นเหมือนเป็นแผลผู้พองเล็กน้อย
แต่ถ้าใครถูกพิษแล้วต้องล้างพิษให้สะอาด
ด้วยน้ำสะอาดค่ะคุณผู้ชมหรือว่าฟอกสบู่ก็ได้นะคะ
จะช่วยลดอาการผู้พองลงได้
แต่ข้อห้ามคืออย่าไปเกามันนะ
อย่าไปขยี้มันนะเพราะพิษจะขยายวงกว้าง
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ
้วงก้นกระดูกจะอยู่ตามกองขยะค่ะ
กองขยะกองย่ามักจะไปเล่นแสงสีขาวเช่นแสงไฟนีออน

แมลงก้นกระดกด้วงปีกสั้นด้วงก้นงอนด้วงกรด
ดังนั้นคุณผู้ชมค่ะต้องระวังเนี่ยค่ะตัวมันเป็นแบบนี้
เรามีภาพให้เห็นลักษณะตัวของมันนะคะ